คือทำไมพี่ถึงมีอารมณ์ร่วมกับข่าวนี้

คือตั้งใจแกล้งให้ผมอ่านกันนะข่าวนี้

เอออุ้ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้ลงก่อน
คุณผู้ชมฮะ บ้านจะแตกแล้วล่ะเมียลุงหวินรู้แล้วครับรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ใจเย็นๆอะ
ลุงวินทำไงต้องแต่งขันห้าไปเลยนะ
ไปกราบขอเข้ามาพ่อตาแม่ยาย
ส่วนที่แบบจี๊ด ซาย ซายมาพูดหมดเปลือกเลยว่าคุยอะไรกับลุงหวินบ้าง
ซายคือสาวสิบเก้า เออ นี่แหละครับ
น้องซายอายุสิบเก้าปีนะฮะคนที่ถูกกล่าวหาว่าหลอกเงินคนแก่
ใช้แต่ละคำนะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าเธอเนี่ยเจอลุงหวินเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วครับ
ตอนไปเล่นกับเพื่อนนะแถวบ้านนะครับ
แล้วเพื่อนบอกเธอเราอยากกินหมูทะวันนี้
นะเธอน่ะไปขอเงินลุงหวินสิแล้วเธอเหลือบไปเห็นลุงหวิน
แต่งตัวหล่อมาก็เข้าไปลุงลุงเหวียนวันนี้หล่อจังเลยอะ

ลุงควักให้เลยสามพันใช่ไหม โอ้โหจัดเลยดิจัดเลย
คือต่อมาภายหลังมารู้ว่าลุงวินมีเมียแล้วนี่น้องซายบอกนะ
รู้ว่าลุงหวินมีเมียแล้วนะครับลุงหวินบอกว่า
ไม่ได้มีอะไรกับเมียมาสามปีแล้วลองคิดดูลองคิดดู
นี่นะที่ที่ทรายเล่านะลุงวินอ้างแบบนี้
จากนั้นลุงวินก็เป็นฝ่ายตามตื้อเธอหลอกเธอไปสวนยางมั่ง
จะกระทำอนาจารย์แหละทรายรู้
น้องซายบอกว่าที่ผ่านมาขู่จะแจ้งความด้วยจะประจานก็แล้ว
แต่ลุงหวินตื้อไม่เลิกไม่ยอมจบนะอยากจะได้แต่หนูนี่แหละ นะ อืม
โอ้โห หนูไม่ชอบคนแก่ โอ๊ย โอ๊ย เป็นอะไรพี่เบิร์ต
ผมเจ็บเออ โอ้โหจี๊ดขึ้นมาเลย จี๊ดเหรอ
บอกหนูไม่ชอบคนแก่ในเมื่อลุงไม่จบใช่ไหม
เออ น้องซายบอกลุงไม่จบใช่ไหม
ก็หลอกให้โอนเงินซะเลย เงินจำนวนเงินเนี่ยเท่าไหร่ทรายจริงๆเท่าไหร่ทรายไหนบอกซิทราย
ตอนนั้นลุงหวินบอกสองแสนเนาะ ใช่ใช่ ซายบอกว่าไม่ถึงหรอกพี่ไม่ถึงสองแสนหรอกแต่ถ้าแสนนึงอะก็น่าจะถึง เอ้า
ก็โรคจิตอยู่ดิพี่
แต่เขาแบบว่าไปบันทึกมาไว้ดูแล้วเขาบอกว่าเขาเอาไว้สไลด์หนอนเขาอะ
ว่าหุ่นหนูมันเซ็กซี่เกินว่าสั่น

หนูก็แบบล่อเงินต่อเลย

แบบหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปขายตัวเองค่ะ
ความโง่ว่าเสียเงินเยอะขนาดนั้นให้เด็กเอา

คนฟังยิ่งรู้สึกว่าแกโง่เลยพี่ เออ หนูเคยเล่นแถวบ้าน โรงเรียนนั่นแหละ ทีนี้แบบมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ แบบบอกว่า เออ อยาก เอาเงิน มาซื้อหมู กระทะ ไหม ประมาณ นี้ นี้พี่ช่วย โกหก ช่วยหนูหน่อยได้ ไหม หนูทำให้ โลก ชอบเด็ก แล้วก็แบบว่า เเฮ้ยใคร เลือกเสียงมาปล่อยวะ ใคร เลือก เสียงมาปล่อย โอ้ยน่าจะปรึกษา พี่ก่อน จังหวะนี้เลยคะ แอดมิ นไทยรัฐ ออนไลน์บอกลุงเบิร์ตต้องใจเย็นๆก่อนแอดมินใน ไทยรัฐ ออนไลน์ในยูทูบเอออะไร นะ ในYouTube Live ค่ะคุณผู้ ชมเห รอเออโอ้โห หนูก็พูดซะหมด เลยลูกเอยนะฮะนึกถึงตอนลุง หวินแกให้ตังค์ออพี่ ช่วยคุยหน่อยได้ไหม้ เดี๋ยว ไปเอาตังค์เอง เราก็แบบ เออ
ก็เป็นคนเปิดเผยอะหนูทราย เอาเอาเอาลุงหวินบ้างลุงหวินมาดูลุงหวินบ้างคุณผู้ชม ลุงหวินให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์บอกว่าโอ้โหตอนนี้เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว เมียรู้พ่อตารู้แม่

แทบแตกครับ อุ้ยพี่เบิร์ดนี่ขนาดที่ผ่านมาเราเล่าข่าวลุงหวินนะลุงหวินใส่โม่งตลอดเลยนะ มีผ้ามีเสื้อมาคลุมหน้านักข่าวไปถึงที่บ้านนี่เอาผ้าพันผ้าคลุมหน้าก่อนเลยนะเมียรู้เลยเหรอ เออ ถ้าคุมหน้าพี่สัมภาษณ์พี่เองจะรู้ไหม รู้รู้รู้ เออแล้วจะไปสงสัยทำไม ดูจากสุขุมวิทมาวิภาวดียังเห็นเลยว่าพี่เบิร์ต เออ
แต่ด้วยความรักและอยู่กันมานานเมียให้อภัยครับคุณผู้ชม
โอ้เมียใจกว้างเหลือเกิน ยอดเป็นเมียเนี่ยต้องอย่างนี้นะ
ลุงให้คำมั่นสัญญากับเมียบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
อกจากนี้คุณลุงได้ยกขันห้าอันนี้สำคัญคุณผู้ชม
ไปขอเข้ามาพ่อตาแม่ยายด้วยท่านก็ใจดีใจดีบอกเออเลิกซะนะ
อย่าทำแบบนี้พ่อตาแม่ยายไม่ชอบไม่ชอบ
มีอะไรคุยกันดีซึ่งตัวลุงเองสัญญาดอม
นี่อันนี้สำคัญคุณผู้ชมสัญญากับพ่อตาแม่ยาย
บอกว่าจะเลิก แม่คุณผู้ชมฟังดีนะ
จะไม่เอาเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว
พ่อตาแม่ยายหันควับเลย คือต้องคุณลุงวิน เออ
ลุงหวินต้องพูดใหม่ ลุงหวินฟังเบิร์ต
บอกว่าจะไม่เอาเงินไปให้ผู้หญิงคนอื่นอีกแล้ว
นอกจากลูกจากเมีย ลุงวินต้องพูดแบบนี้
ที่ผ่านมาถือเป็นประสบการณ์แต่ใจหนึ่งก็อดสงสัยไม่ได้
ว่าปกติเนี่ยเอ้าลุงเป็นคนใจแข็งนี่แต่ทำไมมาเจอน้องซายใจละถวย
ใจอ่อนโอนเงินโอนไวโอนเร็วแบบนี้
โดนของป่ะโดนของรอยสักของน้องซายหรือเปล่า
มีด้วยเหรอ ใช่สักที่หน้าท้อง
เอ้าเหรอมีด้วยเหรออันนี้ผมผมไม่รู้ผมไม่เห็นรูปนะ
ส่วนเงินแสนที่เปย์ไปเอาไม่เอาแล้วไปไปยกยกไปยกไป
จะไม่ติดต่อกันอีกสัญญาคือสัญญาจะจบแบบหินจมน้ำเป็นไงวะ

วิดแล้วพี่เบิร์ต บอกจะไม่ติดต่อกันอีกเลย
จากนี้จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อลูกเพื่อเมียดี
ลุงดีสุดยอดหันหน้าเข้าวัดฟังธรรม
แล้วใช้ธรรมะข่มจิตใจยุบหนอพองพองหนอ

ส่งรูปนี้ไปเลยเหรอ มีรอยสักแบบมีรอยสักตรงนี้อยู่

อยู่แล้ว คือก็ถ่ายแบบนี้อยู่แล้วลุงอยากเซฟ

บอกลุงเบิร์ตใจเย็นลุงเบิร์ตใจเย็นลุงวิน

ขอบคุณมากนะฮะแฟนคลับเชียร์กันใหญ่เลย
แต่เชื่อว่าดูข่าวนี้คืออยากให้ย้อนดูตัว

ไม่แต่เมื่อกี้นะคือผมเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมท่านหนึ่ง

ก็พูดถึงเรื่องครอบครัวท่านนี้มีครอบครัวด้วย

เขาบอกว่าเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ย

ฉะนั้นก็ลองดูเป็นอุทาหรณ์หลายเรื่อง
ได้หลายเรื่องไม่ใช่เรื่องแค่เปย์สาวเท่านั้นฮะ